ตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดีกว่าจ้า

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยนะคะ
กะหล่ำปลีเขียวค่ะแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกระเพราห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ